คุณผู้ชมคะเวลามีคอนเสิร์ตมีงานบุญมีหมอลำมีอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมจะชอบตีกันแทนที่งานมันจะสนุกสนานมีความสุขนะคะคอนเสิร์ตตลาดคลองถมนาขาที่อุดรธานีค่ะแล้วอยู่ตรงกันข้ามโรงพักเลยนะคะ มีทะเลาะกันอีกแล้ววัยรุ่นตีกันแล้วมีปืนด้วยค่ะมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสี่ ครับ
คนค่ะ

ทิมได้ป่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้นแต่ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้น
ปืนเร็วขึ้นถังแห้งครับ
ตกใส่งอนกออย่างของได้ยิ่งขึ้นฟ้า

ใจพ่อค้าแม่ค้าที่ไปออกร้าน
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้นแต่ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้น
เที่ยวงานเนอะแต่เหตุการณ์มันก็ประมาณตีหนึ่ง
นะคะเมื่อคืนนี้ตำรวจสพนาขามอำเภอเมืองอุด

ได้รับบาดเจ็บไปสี่คนงานคอนเสิร์ตที่ต
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้นแต่ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้น
ตรงกันข้ามกับสภ.นาคา มีคนเจ็บก็คือ
เป็นผู้ชายสองคนเป็นผู้หญิงสองคนนะคะ ครับ

อายุสามสิบห้าสาหัสเพราะว่ากระสุนเข้า
ตอนนี้ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้นแต่ก็ไม่มีอัศวินทรีย์ที่สุดขึ้น
เลยนะคะแล้วเขาคือเป็นคนในพื้น
ที่มาดูคอนเสิร์ตกับแฟนไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่ม
ที่ทะเลาะกันเลย นี่นี่
ไม่เกี่ยวกับใครเขาเลยมาดูคอนเสิร์ตกับแฟน

แล้วโดนกระสุนเข้าคอเนี่ยค่ะคุณผู้
คุณผู้ชม คนที่อยู่ในเหตุการณ์ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียก
ว่าในแรมก็แล้วกัน ทีเนี้ยค่ะ ครับ
เขาบอกว่าในแรมเป็นคนกราดยิง
ไม่พอใจที่มีคนมาทำร้ายน้อง วิ่งไปเอาปืน
ในรถแล้วยิงเลย เนี่ย
มีคนเจ็บแล้วก็เจ็บสาหัสยิงเสร็จแล้วยังไงยิงเสร็จก็หนีไปตำรวจกำลังล่าตัวอยู่นะคะในแรมนามสมมติ
เหตุการณ์ตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ คนเจ็บอีกคนนึงค่ะถูกยิงที่ต้นแขนขวากระสุนทะลุเขาไปแจ้งความนะคะ
นางสาวสิริพรอายุยี่สิบหกไปแจ้งความที่สภ.นาข่า
เขาบอกว่าเมื่อคืนไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนไปกันยี่สิบคน
คอนเสิร์ตเลิกก็เดินมามายืนกันอยู่ที่รถจักรยาน
ยนต์กำลังจะกลับบ้านกันอยู่แล้วเชียว
เห็นวัยรุ่นทะเลาะกันแล้วมันชุลมุนมาก
สักพักหนึ่งเสียงปืนมาแล้ว ครับ
ตอนแรกไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าโดนยิง

แต่อ้าวแขนชาเลยเลือดไหลโอ้โห
เพื่อนผู้ชายที่มาด้วยบอกนี่นี่ถูกยิง
เธอก็ตกใจ เธอบอกว่ามือยิงมามอบตัวเถอะ อืม
ทำไมยิงมั่วแบบนี้กราดยิงไปหมดเลย
แล้วเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเป็นคนที่ไม่เกี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวด้วยเลยเขาก็จะกลับบ้านกันไม่ได้รู้เรื่องเลย

คือเธอบอกว่าไอ้งานคอนเสิร์ตก็ยังอยากไปดูอยู่นั่นแหละ ครับ
แต่มันก็แอบภาวะไม่ได้เนอะ

แล้วหน้างานเขาก็วุ่นชลมุนกันตีกันทะเลาะกัน
หนูก็เลยมาหลบอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถมอไซค์ ครับ
แล้วคราวนี้หนูก็ถูกยิงหนูก็ไม่รู้เรื่องว่าหนูถูกยิงด้วยซ้ำ

ไม่มีใครเลยค่ะยืนอยู่ตรงรถคนเดียว

อยู่เห็นเห็นแต่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าอยู่เยื้องเยื้องไปอยู่ค่ะ อ๋อ
คนที่โดนยิงสาหัสเราเห็นเขาล้มต่อหน้าต่อตาเลย
เห็นค่ะ หนูไม่เห็นเลยหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนถูกยิง ไม่เห็น
รู้แต่ว่าเสียงปืนดังขึ้นปั๊บเราก็โดนยิงเลย
ทางตำรวจสภ.นาข่านะคะรองสารวัตรสืบสวนเป็นคนให้ข้อมูลกับเรา
ร้อยตำรวจรีบุญเจอก็บอกว่าคนก่อเหตุคือในแรมนี่แหละ
เป็นชาวตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
เขาไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตกับเพื่อนพวกเขาเนี่ยไปกันเป็นหูยสามสิบคนได้นะคะ
ที่เห็นใส่กันเยอะสิในคลิป เสื้อแก๊งเสื้อทีมเขาหรือยังไงก็ไม่รู้
อบูดาบี้เนี่ยนะคะ คือ สี่ห้า ปี
ก่อนในแรมคนนี้เคยยิงพนักงานเต็นท์รถมือสอง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับในแรมเคยติดคุก

ตำรวจบอกเพราะว่าคนเจ็บเขาก็พอจะเห็น
ว่าใครยิงใช่ไหมคะคุยกับพยานด้วยที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
ที่เห็นมือยิงก็จะรวบรวม
หลักฐานทั้งหมดเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ในแรมข้อหาคือพยายามฆ่า
เรื่องของการพาปืนยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะคะ
ก็ไม่น่าจะยากนะคะก็รู้แล้วว่าเป็นใคร

บอกโมโหแทนน้อง แล้วไปเอาปืนมายิงเขา แล้ว
ยิงโดนคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องเลย นั่นแหละ